แหมคุณป้าที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยรู้สึกโมโหเหลือเกิน
นี่อุตส่าห์ใจดีนะให้หลานชายของอดีตแฟนเก่าเนี่ย
คือเขามาขออยู่บ้านป้าป้าก็ให้อยู่ให้ข้าวให้น้ำ
แต่ปรากฏหลานชายของอดีตแฟนเก่าเนี่ยนะ
ขโมยสร้อยของคุณป้าไปสามบาทเอากระเป๋าสตางค์ไปด้วย
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะจังหวะที่จับกลุ่มตัวได้
โอ้โหจังหวะนี้ระทึกจริงฮะ

จนกระทั่งเจอตัวแล้วก็ลากออกมาจากห้องจนได้นะฮะ

ไม่ใช่มีแบบสัตว์เลื้อยคานอะไรไปอยู่ข้างบนนะ
แต่เนี่ยตัวคนก่อเหตุนายวสันราชมนตรีอายุสามสิบแปดปี

โอ้โหเอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยควบคุมตัวไว้จนได้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะพอควบคุมตัวมาไว้ได้เนี่ย
ปรากฏว่าคุณป้าที่เสียเงินเสียทอง
เพราะคนนี้ขโมยไปเนี่ยที่ไว้ใจคนนี้ให้มาอยู่บ้านเนี่ย

ใช่ค่ะจังหวะนี้มาทวงหาสร้อย
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

มันยังไม่ได้ไปไหน ใจเย็นนะครับ
ทองกูอยู่ไหน ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องแบบเจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊ใจเย็นก่อน
นะคะแล้วคุณป้าที่คุณผู้ชมเห็น
คือนางประทิพย์ถั่ววุ่นอายุห้าสิบปี

แหมฉันเนี่ยนะไว้ใจคนผิดจริงเลย
วัดสรรคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานชายของอดีตแฟนเก่าฉันเอง

ก็เขาไม่มีที่อยู่ฉันก็สงสาร
ก็ให้ที่พักอาศัยชั่วคราวหาข้าวหาปลาให้กินด้วยนะ
ทีนี้คุณป้ามีอาชีพขายพวงมาลัย
ป้าก็ออกจากบ้านไปไปขายพวงมาลัยที่สี่แยกตั้งแต่เช้าเลยนะ

ลูกชายของคุณป้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พานายวสันต์คนนี้ซ้อนท้ายออกมาจากบ้าน
แล้วลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปส่งที่ท่ารถที่อำเภอหนองไผ่

ว่าสรรเขาลวงลูกชายป้าน่ะ
คือหลอกแหละให้ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งหน่อย
ตอนนั้นเนี่ยนะขโมยสร้อยของป้าไปแล้วนะ
ป้ายังเอกใจว่าเอ๊ะทำไมวัดสรรถึงรีบกลับ
มันแปลกไหมให้ลูกฉันขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งที่ท่ารถอีก

ปรากฏว่าพอไปถึงแวบแรกเนี่ยป้าตกใจเลย
เพราะว่าห้องนอนถูกลื้อค้นแบบกระจุยกระจายหมดเลยค่ะ
แล้วตรงไปดูตรงที่เก็บสร้อยเอาไว้
สร้อยทองสามบาทกระเป๋าตังค์หายไป
โอ้โหทีนี้รีบไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจช่วยสกัดจับเลยนะคะ
กระเป๋าที่หายไปคือกระเป๋าที่คุณป้าสะพายไว้เมื่อสักครู่นี้

กระเป๋าที่คุณป้าเนี่ยบอกว่าโอ้โหเงินฉันเก็บไว้ในกระเป๋านะคุณ

เป็นเศษเงินเป็นเศษเหรียญเป็นแบงค์ย่อยเป็นอะไรไปหมด

ถ้าได้เห็นตอนคุณป้าสะพายกระเป๋านะคุณนะ
ใช่ตรงที่ปรีเข้าไปแล้วก็ไปถามถึงเรื่องสร้อยไง
ตอนที่จับกลุ่มตัวในจังหวะนี้
กระเป๋าที่คุณป้าสะพายคือได้คืนมาแล้วนะ
ในนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามคุณป้ามีเงินเท่าไหร่

เพราะว่ามันเป็นเศษเงินเป็นแบงค์ย่อยเป็นอะไรแบบนี้

โอ้โชคดีนะเนี่ยไม่หายไปทั้งกระเป๋า
ใช่แต่คือพอเป็นแบบนี้คุณสืบสกุล

คนที่ให้ข้าวให้น้ำคนที่เลี้ยงดูปูเสือ
แบบนี้นี่กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาชัดเลย

วสันอ้างบอกว่าผมตกงานอยู่

เขาเคยมีคดีติดตัวนะเคยลักทรัพย์นี่แหละ
พอพ้นโทษออกมาก็เข้าคุกไปอีกรอบนึง
คดีอะไรรู้ไหมฆ่าคนตาย
ติดคุกอยู่ยี่สิบปี
ทีนี้พอออกมาไม่มีงานทำเอาทำยังไงดีอะ
นิสัยเดิมทิ้งไม่ได้มาก่อเหตุลักษัพอีก
คราวนี้มาก่อเหตุกับคนรู้จัก
แล้วสุดท้ายก็ต้องเข้าคุกอีกรอบ
หลายคนดูข่าวนี้แล้วบอกว่ารอบนี้เข้าไปแบบไม่ต้องออกมาเลยได้ไหม
แต่เขาสารภาพนะเขาไม่ได้วางแผนมา
พอดีว่าเห็นกระเป๋าเห็นอะไรมันอยู่แถวนั้น
มันล่อตาล่อใจเขาก็เลยลักทรัพย์ซะเลยนะครับ